พูดเลยว่าทุกวงการนะคะเจอโควิดเข้าไปก็ร้องโอดโอย
กันทั้งนั้นเลยค่ะแต่พี่บุญโทนคนหนุ่มนะคะ
นักร้องลูกทุ่งนักแหล่ฝีมือคุณภาพ
บอกเลยว่าชีวิตนี้ขอคิดบวกแล้วกันไม่เครียดค่ะ
เหมือนกับนักแสดงนักร้องคนอื่นนี่แหละค่ะ
แค่เรื่องงานนะแต่ในชีวิตส่วนตัวบอกเลย
ไม่ได้รับผลกระทบพยายามไม่เครียดกับอะไรเลยค่ะ
พี่บุญทรพร้อมกับลูกสาวคนสวยนะคะน้องลาดาอาสยาม
บอกว่าเราสองคนพ่อลูกเนี่ยพยายามปรับตัวการใช้ชีวิตให้ได้เร็วกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เหงาทำไงดีเปิดดูยูทูปอะไรที่มันคลายเครียดนะคะ
โดยเฉพาะเวลาที่อยากไปเที่ยวไหนเที่ยวไม่ได้ก็แค่กดคลิกเข้าไปดูนะคะ
คลิปท่องเที่ยวต่างเที่ยวทิพย์นั่นเองค่ะ
โดยสาวลาดาเนี่ยแอบเมาส์คุณพ่อด้วยว่าคุณพ่อไม่เหงาหรอกค่ะ
เพราะว่าท่านเนี่ยมีคนรู้ใจอยู่ด้วยคนรู้ใจของคุณพ่อจะเป็นใคร

คือสั่งอาหารไม่เป็นซื้อหมูไว้ที่สิบสิบห้าโล
ซื้อปลาเค็มซื้อปลามาใส่ตู้ไว้ทำเองไม่ได้ไปไหนเลย

ครอบครัวเรา หรือตำบลเรา หรือ ค่ะ ค่ะ

กันและอยู่ไปวันๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเรานั่นคือ
คนไทยต้องมีหัวใจรักใครสามัค
ก็พยายามปรับตัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะหาอะไร
เพลินดูแล้วคลายเครียดไป ไอ้เราก็คนคิดว่า